ก่อนหน้านี้เนี่ยอย่างที่รู้กันไม่เคยได้ฟังจากปากเขาหรอกว่าเขาเป็นแฟนกันนะคุณ
แต่ก็เป็นอันรู้กันว่าสถานะเนี่ยเป็นคนพิเศษพิเศษค่ะ
ตัวติดกันตลอดเลยภาพคู่หวานในโซเชียลก็เยอะเลย
แต่จู่คู่นี้พี่แจ๊คเอามือทับอกเลยค่ะ
เอ้าความหวานยังไงล่ะแบบแพ็คคู่เนี่ยหายไปแล้วในโซเชียลไม่มี
ประจวบเหมาะกับว่ามีข่าวลือว่าคู่รักคู่หนึ่งแอบเลิกกันเงียบ

พอมันไม่ปังอะก็แยกย้ายบ้านใครบ้านมันดี
คนก็เลยเอามาโยงกันว่าเอ๊ะหรือจะเป็นคู่นี้หรือเปล่านะคะ
บันเทิงไทยรัฐไม่นั่งกระดิกขาอยู่เฉย
เลยไปเลยคุยเลยลาล่ามาเลยค่ะ

ก็ถือว่าเป็นพี่ชายที่น่ารักอยู่เหมือนเดิมอะค่ะ
ยุ่งกับชีวิตของตัวเองยุ่งกับงาน
วันนี้เราค่อยไปทีละหน่อยไปทีละสเต็ปดีกว่า
มันจะได้ไม่เครียดมันแค่เป็นช่วงที่ยุ่งยุ่งจริงค่ะ
ยุ่งยุ่งมากจริง สรุปว่ายุ่ง เขายุ่งจริงๆอันนี้เขายุ่งเขาบอกพวกเราหรือเขาบอกพี่แจ็คว่าพี่แจ็คยุ่งเรื่อง ว่ามีข่าวเราก็ไปสัมภาษณ์ น่าจะเป็นอย่างหลังอย่างที่เชอรี่บอกหรือเปล่า เขายุ่งจริงๆ เขา